ความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำของคุณครูจันทนีสันติธรรมากร
คุณครูจันทนีอายุหกสิบเอ็ดปี
เสียชีวิตในบ้านพักในหมู่บ้านที่ตำบลไร่หลักทองอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชนบุรีสามสิงหาคมช่วงเย็นๆ
มันก็คาบเกี่ยวกับเวลาที่เขาได้รับแจ้งว่าพี่สามีของครูจันทนีเนี่ย
พี่สามีอายุเจ็ดสิบก็ไปล้มฟุบเสียชีวิตอยู่ในบ้านที่หมู่บ้านเดียวกัน
ห่างกันแค่ไม่กี่เมตรเนี่ยอ่าเวลาที่ท่านเห็นที่หน้าจอเนี่ย
คือเวลารับแจ้งของผู้ใหญ่บ้านนะครับเจอศพพี่สามีของครูจันทนีก่อน
ก่อนจะเจอศพของครูจันทนีที่บ้านตอนห้าโมงเย็นแต่ที่บ้านห้าโมงเย็นเนี่ย
คุณชูชาติที่เป็นสามีครูจันทนีเนี่ยมาพบศพมาเจอตอนครูจันทนีเนี่ย
บาดเจ็บสาหัสลักษณะสภาพถูกปาดคออยู่แล้วก็เอาศพออกมาหน้าบ้าน
หัวใจช่วยไม่ทันตอนนี้ยังต้องรอการคลี่คลายคดีว่ามันเกิดอะไรขึ้น
วันนี้นะครับท่านผู้ชมครับผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับเพื่อนบ้านของครูจันทนี
บอกว่าตอนนี้กังวลมากนะฮะเนื่องจากตอนนี้คนร้ายยังจับไม่ได้
แล้วเธออยู่บ้านลำพังกับลูกที่ยังเล็กก็เลยไม่รู้ว่าโอ้โหตอนนี้เนี่ย
คนร้ายจะเป็นใครอะไรยังไงนะฮะเดี๋ยวฟังหน่อยนะครับ ไม่กังวลค่ะเพราะว่าเราบริสุทธิ์ใจเพราะว่าลุงหนูก็อยู่มาตั้งหลายปีเข้าออกปกติ
พี่เขาออกทุกวันไม่เคยมีปัญหาพอเกิดเหตุการณ์นี้ก็แบบว่าขี่ผ่านเขาก็โยงไปได้ค่ะแต่เรารู้ตัวเราเองคนในซอยรู้เพราะเราบริสุทธิ์กลัวค่ะเพราะว่าหนูกับลูกอยู่กลางวันกันสองคนแม่กับลุงไปทำงานกว่าจะกลับก็เย็น และพอมีเหตุการณ์นี้ก็กลัวมากหลังจากไม่เคยล็อกก็ล็อกหมด เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยแบบนี้ไหมเพราะว่าหนูเป็นผู้หญิงก็ลูก
ที่เธอบอกไม่กังวลก็คือเรื่องของลุงที่ขี่จักรยานยนต์ผ่านมีภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
เมื่อวานนี้เราก็ไปถามแล้วเขาบอกเขาก็ขี่เข้าบ้านวันนั้นอะ
แล้วคนเห็นขี่รถคล้อยหลังจากรถของสามีครูจันทนีเข้าบ้านสามสี่นาทีก็เลยไปมองเอ๊ะสงสัยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่นะเขาบอกเขาขับรถกลับบ้านตามปกตินะครับ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเอ็ดในพื้นที่นะฮะผู้ใหญ่ธนบดีบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ทำให้ลูกบ้านในพื้นที่
กังวลเรื่องความปลอดภัยกันหมดนะครับเพราะไม่เคยมีคดีสะเทือนขวัญแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ
กล้องวงจรปิดนี่ก็คือทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่เขาก็ให้เจ้าหน้าที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไปเรียบร้อยหมดแล้วครับ
ส่วนของกล้องวงจรปิดบ้านนี้ก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้เอาไปเรียบร้อยแล้ว
ความวิตกกังวลของลูกบ้านคนอื่นอื่นมีบ้างไหมครับมีมาบอกก็ถามว่าหลายคนเลยครับ
บางคนนี่โทรมาถามว่าจับตัวคนร้ายได้หรือยังไม่บางทีต้องเข้าบ้านไปทำงานต้องเข้าบ้านดึกก็กลัว อ่าก็กลัว

ส่วนวัดกลางทุมมาวาสนะครับสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของครูจันทนีวันนี้ก็มีเพื่อนๆนะครับ
มีครอบครัวมีญาติญาติเนี่ยมาร่วมแสดงความอาลัยกัน
คุณชูชาติที่เป็นสามีก็ยังไม่ขอให้ข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
เพราะว่าในมุมนึงเนี่ยเขาก็สูญเสียถึงสองคน คือภรรยาแล้วก็พี่ชายด้วยที่ล้มฟุบเสียชีวิตในห้องน้ำในบ้านอีกหลังหนึ่ง
ภูมิกับการสพพนัฐนิคมเจ้าของพื้นที่ครับพันตำรวจเอกถาวรนาใจเย็น
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่าตอนนี้กำลังเร่งติดตามคดีแล้วก็ คลี่คลายคดีนี้ให้เร็วที่สุดนะครับ
ชุดสืบสวนกำลังเร่งหาภาพจากกล้องวงจรปิดในพื้นที่เพิ่มเติม
นอกจากภาพจากกล้องวงจรปิดที่ปากทางเข้าหมู่บ้านที่จะเห็นรถเข้าออกนะครับ
กำลังตรวจสอบเรื่องของหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
อย่างเช่นคราบเลือดนะเพื่อคลี่ปมสงสัยต่าง
โดยเฉพาะในรถของสามีของครูจันทนี
เบื้องต้นเนี่ย ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในหมู่บ้านทั้งหมดแล้วนะครับ
แล้วก็สอบสวนรถของผู้ที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านที่ขับเข้าขับออกในช่วงเวลาเกิดเหตุ
เชิญบุคคลที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำไปกว่าสิบปาก
แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยเรื่องของคดีได้
เกรงว่าจะกระทบกับเรื่องของพยานหลักฐานต่าง

ทั้งเรื่องชิงทรัพย์ส่วนตัวหรือว่าเรื่องชู้สาวต่างนะฮะ

แต่ว่าฝั่งของพี่ชายสามีของครูจันทนีเนี่ย

อันนี้อาจจะเป็นเรื่องของโรคประจำตัวและเป็นเหตุบังเอิญที่ว่า